ความความสัมพันธ์กับกับทอย เอ่อก็

เกิดอะไรขึ้นนะถึงจะต้องมาลดความสัมพันธ์มาเป็นเพื่อนกัน เอ่อจ
จริงก็คือเราก็ตกลงกันนั่นแหละค่ะ
มันก็เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่เราตกลงกัน
เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยว่างกันด้วย

แล้วก็ มันก็อาจจะอยู่ แล้วก็รู้จักกันมา
จนเหมือนรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันเลย
แต่ว่ายังรู้สึกดีต่อกันแบบเสมอ
แล้วก็คิดว่าการเป็นเพื่อนกันมันอาจจะยืนยาวกว่า
ความรู้สึกมันมาเปลี่ยนตอนไหนคะมุก
มันค่อยเปลี่ยนแล้วก็มันก็เป็นไปทั้งคู่
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่รักกันนะ
มันมันพูดยากยังรู้สึกว่าดี
ยังรู้สึกดีต่อกันอยู่มากแล้วก็

เขาก็รู้ว่า เขาก็รู้ว่าเขา
เขาต้องเหมือนมุกต้องเป็นคนออกมาตอบก่อนอะไรอย่างนี้

แล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกดีที่แบบที่มุกต้องเจอ
เจอก่อนแบบว่าเขาก็กลัวว่ามุกจะเครียดอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลายคนเลยตกใจเพราะเหมือนว่าเพิ่งเจอเราทั้งคู่

แล้วอยู่ก็มาเป็นเปลี่ยนความรู้สึกซะแล้ว
จริงก็จริงก็เราก็คุยกันมานานแล้ว
แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะยังประมาณไหนดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเรา เรื่องนี้พูดยากพูดยากจังเลยมัน
มันก็หลายอย่างแล้วแล้ว นอกจากแบบนอกจากเรื่องเราสองคนด้วย
เราก็ต้องแคร์คนรอบข้างของพวกเราด้วยเช่นครอบครัวต่างอะไรอย่างนี้
แสดงว่าคุณคุณรอบข้างก็มีส่วน
ก็หมายถึงว่ามีส่วนที่ทำให้เราอะ
ตัดสินใจอะไรที่มันช้าค่ะ

มือที่สามไม่มีแน่นอนค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องของเราสองคนแล้วก็จริง
จริงถ้าสมมุติมีมือที่สามก็อาจจะโกรธกัน
หรืออาจจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ดี

เหมือนในทวิตเตอร์อะมันมีข้อความที่โพสต์ว่าเหมือนประมาณว่าถ้าอยากได้ก็เอาไป เออก็ พอ

เพราะว่ามันไม่ได้มีเรื่องนั้น
เจตนาเจตนาของประโยคนี้หมายความว่ายังไงครับสำหรับ เออเป็นเรื่อง

แต่เป็นเรื่องอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับพี่ทอยเลย

มุกไม่อยากให้ไม่อยากให้ใครก็ตามว่าพี่พลอยเลยนะคะ
เพราะว่าเพราะว่ามุกกับครอบครัวของพี่ทอย

ความสัมพันธ์ทุกคนยังแบบยังรักกันมาก

หนูไม่อยากให้แบบไม่อยากให้มีเรื่อง
เสียดายเวลาที่ผ่านมาไหมอะมุกที่เราคบกัน เออเออเออก็จ
จริงมันคุ้มค่ามากสำหรับมุก
แล้วก็สิ่งที่เสียดายสิ่งเดียวเลยก็คือ
หนูไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรเขาสำเร็จเลย
เหมือนแบบหนูหนูก็ยังบอกเขาอยู่เลยว่าเออแบบ

เรายังไม่เคยเซอร์ไพรส์เขาสำเร็จเลย

แล้วก็ไปงอนเขาทุกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะความที่อยู่ค่ายเดียวกันจะทำงานกันลำบากไหมครับเพราะแบบเคยคบกันแล้วก็เลิกกัน อ๋อไม่ไม่

มุกว่ามุกว่าเรารักกันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำแบบหมาย
มันเหมือนกับทั้งคู่มันก็รู้สึกเหมือนกันนะคะ
แล้วถ้าพวกเราสองคนแบบตกลงกันกันได้แล้วก็แฮปปี้แบบนี้
หนูคิดว่าแบบทุกคนไม่ต้องมีข้อสงสัยใดหรอก
เพราะว่าเพราะว่ามันมันไม่มีอะไรเลยจริงแล้วพวกหนูรักกัน
ยังรักกัน ใครเป็นมุกใครเป็นคนเอ่ยปาก ขึ้นมาก่อนสองคน จริง ๆ

เพราะว่าเราก็เป็นเราก็เป็นผู้หญิงแหละบางทีมันก็เราก็จะเราก็จะรู้สึกอะไรอะไรก่อนอะไรแบบนี้
เหมือนเหมือนมันก็ไม่มีเวลาให้กันบ้างจนจนไปไปมามันเหมือนกับว่า
เราก็เคยชินกับแบบนี้อะไรอย่างนี้
พอบอกเขาไปเขา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะแบบไม่อยากให้โทษเขาเลยนะคะ
แล้วก็มันก็ไม่ใช่ความผิดมุกด้วยนะคือคือมันก็เป็นการตัดสินใจร่วมกันนั่นแหละมัน
มุกมาคุยกับเขาว่าเออพวกเรานี่แบบบ้างานกันมากเลยอะ
เราชอบทำงานกันมากแบบบางทีบางทีเราเทให้งานมากกว่าแบบหลาย
อย่างอะไรเงี้ย จริง ๆ ถ้าถ้าดูสัมภาษณ์ก็จะรู้ว่าแบบเหมือน
เหมือนกับว่าเราไม่มีเวลาให้กันมาสักพักใหญ่แล้วแล้วพวกเราบ้างานทั้งคู่
แต่ว่าแต่ว่าอย่างที่มุกบอกค่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ร้ายเลยสำหรับพวกหนูอะ
มันก็ไม่ใช่ข่าวร้ายขนาดนั้นนะพวกหนูไม่อยากให้รู้สึกว่ามันเป็นข่าวร้าย
แค่มันอาจจะเป็นสถานะอื่นที่มันอาจจะยั่งยืนกว่าด้วยซ้ำ
ว่าเออลองปรับกันดูไหมจูนกันใหม่อะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันเพราะว่ามันไม่ใช่การเลิกที่จะแยกย้ายกันนะคะ
มันเป็นการที่แบบเฮ้ยหรือว่าจริงแล้วเราเป็นเพื่อนกันมาตลอดแบบ
จริงแล้วเราเป็นห่วงเป็นใยกันแบบเนี้ยแบบแบบแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่ง
ซึ่งมันก็เราก็คิดแล้วว่ามันลงตัวสำหรับเรา
ความรู้สึกที่ผ่านมามันไม่ได้ตอบตัวเองเลย
ว่าเราสองคนเป็นแฟนกันรักกันอีกในสถานะหนึ่งอะไรอย่างนี้
มุกว่ามุกว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่สนิทกันมันก็ มันก็ทำให้เราแบบ อยู่ด้วยกันได้นานจริงๆ

มันก็จริง จริง มุกไม่ มุกกับเขาอะไม่มีอะไรเลยนะคะ

ชอบเครียดเรื่องข่าวซะมากกว่า
มุกคิดว่าอะไรที่มุกดราม่าเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่ามุกกลัว
กลัวการที่อะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไป
แล้วก็กลัวกลัวในสิ่งที่ทุกคนเขาคาดหวังกับเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือพี่ทอยเขาก็ยังบอกเลยว่าแบบเราเราต้องแบบแคร์ตัวตัวเองแบบให้ให้ให้มาก
ในเรื่องของความรักนี่คือตอนนี้

แต่ถ้าว่าในเรื่องของความรักนี่ต่างคนต่าง move on แล้วแน่นอนใช่ไหม
เออก็เป็นเพื่อนกัน
โอกาสที่จะกลับมาคุยกันใหม่อะไรจะยังจะพอมีไหม
อันนี้มุกไม่รู้เลยค่ะ

คือนั่นแหละหนูถึงบอกว่าการที่หนูตัดสินใจอะไรก็ตามมันยากมากเลยเพราะว่า

ทุกคนรอบข้างเรายังรักเราทั้งคู่

มันคือทุกคนที่ยังคาดหวังว่าแบบ
ยังคาดหวังยังชอบเวลาแบบเราแบบเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้เวลาในการ move.
คงคงทำงานก่อน
เพราะว่ามุกรู้สึกว่ามุกชอบทำงาน
แล้วก็มันมาอันดับหนึ่งจริง

กิดว่าเกิดให้การให้สัมภาษณ์กับเราครั้งนี้

พี่ทอยไม่มีทางพูดอีกทางหนึ่งค่ะ
สมคำละมุ เออ โอเคนะ